สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานคุยข่าวปิดเหมืองนะคะวันนี้คุยข่าวปิดโรงพยาบาลนะคะแต่ถ้าตามข่าวเนี่ยคือปิดหกสิบวันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทางหน่วยงานรัฐ บอกว่าได้คุยกับผู้บริหารของโรงพยาบาลแล้วยังมีความสนใจที่จะดำเนินการในการทำธุรกิจนี้ต่อนะคะ

ซึ่งให้บริการกับคนที่เป็นผู้ประกันตนด้วยนะคะแล้วก็มีการส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาลจุฬาแต่ว่า จริงๆแล้วเงินต้องไปหาโรงพยาบาลจุฬาด้วยนะคะเพราะว่าส่งไปให้เขาแต่ติดหนี้โรงพยาบาลจุฬาก็เลยทำให้สปสหรือว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจริงๆรู้เรื่องนี้ระยะหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลจุฬาเขาก็ทวงสิคะ

แล้วเนี่ยอะไรจะเหลืออยู่ในโรงพยาบาล และก็ที่สำคัญตอนนี้คือ สิ่งที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ผู้ประกันตน สี่หมื่น คนนะคะเพราะว่ารัฐเขาเตรียมที่อื่นรองรับไว้ให้แล้วแต่ประมาณสองร้อยกว่าชีวิตเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเงินที่ค้างอยู่ สามสี่ เดือนจะเอาจากใครแล้วสรุปว่าสองร้อยกว่าชีวิตนี้ตกงานจริงๆหรือเปล่าที่สรุปขมวดให้เพราะว่าเรื่องข้างในมันเยอะค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุยกันกับสองท่าน ตามตัวหน้าดูเลยค่ะคุณผู้ชมขนาดเพิ่งจะปิดโรง
นะคะเพราะว่าข้างในยังอีลุงตุงนางค่ะท่านแรกผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและธุรการโรงพยาบาลเดชานะคะคุณวารุณีเจริญพงษ์นราและอีกหนึ่งท่านคือผู้จัดการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลเดชาคุณสุชาดาสากลวิจิตรท่านที่สองเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยตระกูลสุขาลมยังเป็นผู้บริหารอยู่เลยนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัค่ะ สวัสดีค่ะ สดี ค่ะ ใช้เวลานิดหน่อย

คือคุณวีรนาถวีระไวยทยะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องถือว่าเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเดชาหลังจากที่เช่าต่อมาจากสุขารมเนี่ยนะคะ เพิ่งจะเสียชีวิตเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นก็แปลว่าก่อนที่ผู้บริหารท่านนี้จะเสียชีวิตเนี่ยโรงพยาบาลมีปัญหาให้คนในเห็นแล้ว พอมีปัญหาเป็นมาระยะหนึ่งแล้วว่าว่ามีการจ่ายค่า จ้างมีการจ่ายค่าจ้างที่ล่าช้าแต่ก็ยังมีการจ่าย ที่ที่บอกค่ะเชิญค่ะ ที่บอกว่าช้านี่คือแบบยังไงคะคือจ่ายไม่ครบจ่ายหลายงวดหรือทิ้งช่วงเลยคะ อ่าจ่ายไม่ครบบ้างเออไม่ใช่จ่ายไม่ครบจ่ายล่าช้า
ปีที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้วค่ะช่วงปลายปีหรือกลางปีหรือกลางปีกลางปีกลางปีแล้วก็มาถึงปลายปีแต่ช่วงที่วิกฤตจริงก็คือตั้งแต่ปีนี้ค่ะตั้งแต่ต้นปีนี้ต้นปีที่บอกว่าวิกฤตอะไรคืออาการวิกฤตที่คนงานวิกฤตก็คือ๑ค่าจ้างค้างจ่ายอันที่๒ตามแล้วไม่รู้ว่าจะไปตามกับใคร

เสียชีวิตเนี่ยนะคะ เออ เหตุเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ก่อนคุณวีรนาถเสียชีวิตเพราะว่าท่านป่วย นะคะท่านก็ มีผู้ดูแล นะคะก็มีการแต่งตั้งที่ปรึกษาฝ่ายบัญชีและการเงินเป็นคนที่เข้ามาบริหารจัดการ นะคะเพอ่าค่ะอืม ค่ะ เข้ามาในช่วงที่คุณวีรนาถป่วยหรือว่าทำงาน กับคุณ วีรนาถอยู่แล้วคะ ค่ะ ราะฉะนั้น เข้า มา ทำงานกับคุณวีรนาถอยู่แล้ว แล้วก็ มอบหมายให้เข้ามาดูแลเรื่องการบริ

มาแล้ว เพราะเดชาต้องส่งผู้ป่วยต่อให้กับโรงพยาบาลจุฬาเพราะฉะนั้นเงินต้องตามไปด้วย ไอการที่ได้จากประกันสังคมมาเนี่ยนะคะ แต่ว่าเงินไม่ตาม พอไม่ตามปุ๊บจุฬาทวงกลับมาเดชาเดชาก็ยังไม่จ่ายจุฬาเลยไปทวงคนที่จ่ายเงินต้นทาง คือสำนักงานประกันสังคม เพราะฉะนั้น ค่ะ เงินใช่ ใช่ จริง ๆ ผู้บริหารก็ก็บอกถูกนะ คือเงิน เงินเหมือนเขาก็กำลังจะบอกว่าคือเงินไม่มาใช่ ไหมคะเงิน ไม่มา ซึ่งเงินน่ะไม่ใช่ไม่มา แต่เขาไปคนที่เป็นเจ้าหนี้เดชาใช่ไหม ค่ะ เงินไม่มา
คะ ก็คือเงินไปที่โรงพยาบาลจุฬา อะแล้วไงต่อคะเขาก็ต้องรู้เท่าๆกับที่คุณวารุณีรู้สิคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้เงินตรงนี้เนี่ยมันเป็นรายได้หลักของโรงพยาบาล อ่า โดยรายได้ หลักเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หลักที่เราได้จากสำนักงานประกันสังคมราย ได้หลักกี่เปอร์เซ็นต์คะ อ๋อค่ะ
ถึงวันที่สิบสามพฤษภาเนี้ยค่ะเราถูกอาญาตไว้ประมาณสิบสามล้านบาทอืมซึ่งเงินตรงนี้เนี้ยมันทำให้เราขาดสภาพคล่องค่ะนะคะเป็นเป็นจุดที่ทำให้ที่บอกว่ามันวิกฤตหนักก็คือในช่วงของของต้นตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาค่ะที่คุณมารุณีเล่าให้ฟังเนี้ยนะคะคุณผู้ชมคือหลังจากที่คุณวิ
คนนี้เนี้ยอาจจะไม่ใช่คนที่ทวงถามได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี้ยเข้าใจถูกไหมค่ะเพราะต้องเอาคนที่เป็นคนที่สูงกว่าที่ปรึกษาคือมานั่งแทนคุณวิรณาใช่ถูกไหมคะซึ่งท่านนั้นเนี้ยเจอตัวกันยังคะเพราะตามข่าวก็มีชื่อชัดเจนนะคะค่ะก็คือคุณชานรงค์ซึ่งจริงจริงแล้วถ้าจะทวงถ้าถ้าพนักงานจะทวงต้

ไม่เคยเป็นผู้ถือหุ้น ไม่เคยเป็นกรรมการ ไม่เคยทำธุรกิจสถาน พยาบาล สถานพยาบาล น่าจะรู้จักกับคุณวีรนาถไหมคะ เออรายละเอียดไม่ทราบ แต่ว่าในการที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการรู้เห็นชอบกันในการแต่งตั้งกรรมการเพื่อต้องผ่านประชุมผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะ เพราะ ฉะนั้น ยี่สิบห้ามี นา เสียชีวิต แล้วก็มีการ อ่า คุณ ชนรงค์นี่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ มีนา หลังจากคุณวีรนาถ เสีย ชีวิต
ประชุมแล้วก็มีการแต่งตั้ง ในที่ประชุมผู้ถือหุ้น เอางี้
พอจะบริหารกันเองภายในซึ่งมีปัญหาเนี่ยเผอิญว่าผู้บริหารเปลี่ยนท่าน ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็การติดต่อเท่าที่ฟังคือมันก็ก้ำกึ่งว่าจะยากว่าจะง่าย
เอาอย่างนี้ กลับมาที่เอาแบบเบเบก่อนเลยนะคะ
เอาเบสิกเราก่อนนะคะตอนนี้เดือดร้อนกี่คน

พนักงานประจำก็ร้อยหก สิบคน พนักงานประจำร้อยหกสิบ

รวมทุกตำแหน่ง ยกเว้นแพทย์ไม่รวม แพทย์ รวม หมอป่ะคะ ยกเว้น แพทย์
เพราะว่าในส่วนของที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลดูเนี่ย
ดูทุกตำแหน่งยกเว้นแพทย์ ซึ่งจะมีหน่วยงานที่
ที่ทางฝ่ายการแพทย์เขาจะเป็นดูแลโดยตรง

มีแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ดูอยู่ในส่วนของบุคคล
แต่ว่าเพศรัชกร พยาบาล นักเทค พยาบาล นักเทคนิคการแพ
ที่เป็นวิชาชีพ ที่เป็นวิชาชีพอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ
แล้วคุณหมอที่ประจำถึงแม้ว่าเราไม่ได้ดูนะคะ

มีประมาณหกเจ็ดท่านไม่แน่ใจนะคะ
ตรงนี้เพราะว่ามีเข้าออกนะคะแล้วก็มีพาร์ทไทม์อีกต่างหาก
เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะคะหมอที่ทำหน้าที่นี้ก็จะมีอีก

ประมาณสักประมาณสองร้อยคนที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้ประมาณนั้นไหมคะ?

คนนี้ไม่มีใครที่ค้างมากน้อยจำนวนเดือนมากน้อยกว่ากันใช่ไหมคะ?

ไม่ใช่เช่นเช่นโทษนะคะตำแหน่งเราอาจจะรู้สึกว่า
หมอสำคัญหมออาจจะได้จ่ายเต็มนะคะ

เทคนิคการแพทย์เพศรัชกรแล้วค่อยมาพี่แม่บ้าน

เพราะว่าเนื่องจากผู้จัดการเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญ
เราก็ต้อง ให้คางเยอะหน่อย อืม
อืมอะอะไรนะเอาใหม่สิ เอาใหม่ค่ะยังไงนะคะ
ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ต้องค้างเยอะหน่อย ผู้จัดการ

อันนี้ก็สี่เดือนค่ะสี่เดือนทั้ง
ทั้งคู่ คุณวรุณีสี่เดือน คุณสุชาดาสี่เดือน สี่เดือน
ทีนี้ตรงนี้ทำไมเพราะว่าเวลาเงินมาเนี่ย
เงินไม่ได้มา มาที่จ่ายได้ทั้งเดือน
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเสียสละให้น้องๆก่อน
น้องคือระดับปฏิบัติการระดับเจ้าหน้าที่
เราก็จะไล่การค้างจ่ายมาก็ตั้งแต่
ผู้จัดการก็สี่เดือน นะคะ อ่า
พนักงานพาร์ทไทม์ก็สี่เดือน หัวหน้าแผนกก็สามเดือน
หัวหน้าหน่วยก็สองเดือน น้องก็ประมาณสักเดือนกว่าเกือบสองเดือน อ๋อ
น้องเดือดร้อนน้อยหน่อยนะคะ
มันมีคำถามหนึ่งที่หลายคนคงจะถามซ้ำแล้วซ้ำอีก
ได้ฟังคำตอบก็ยังจะถามซ้ำแล้วซ้ำอีก

โทษนะคะเพราะว่าคนที่ทำงานด้านนี้
บุคลากรด้านการแพทย์ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอเท่านั้นนะคะ
มันไม่น่าจะเป็นคนที่ตกงานอยู่แล้วอะค่ะคุณสุชาดา
มันเป็นความว่าอะไรความผูกพันเนาะเป็นความผูกพัน
คือยิ่งเราเป็นระดับสูงเนอะมองหันไปข้างหลัง
ก็น้องถ้าเราไปคนหนึ่งเราลุกเนี่ย แล้วน้องล่ะ
อย่างเราไปเนี่ยเราเป็นพยาบาลเราหางานที่ไหนก็ได้
ใช่ อ่าค่ะ ใช่ไหมคะ แต่น้องล่ะ อย่าว่าแต่ค้างเงินเดือนเลย
จ่ายแทนยังมีจ่ายมาแล้ว แล้วก็จ่ายมาแล้วด้วย
เอาเงินของตัวเองจ่ายให้น้องไปก่อน
ให้น้องเป็นเงินเดือนนะคะ ใช่ค่ะทำมาแล้วค่ะ
อันนี้จะสมัครสสเขตไหนคะ
คือที่เห็นมานั่งหัวเราะกันได้คุณผู้ชมไม่ใช่ไม่ช้ำนะคะ

มันผ่านการปลอบใจกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะคือ
คือระหว่าง สามสี่ เดือนนี้เนี่ยที่บอกว่าก็พยายามให้ระดับสูงๆเนี่ยค้างจ่ายเยอะหน่อย
แล้วก็น้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้เดือดร้อนกันน้อยหน่อยนะคะ

คำชี้แจงก็คือว่าถูกอายัด
ถูกสำนักงานประกันสังคมอายัดที่คำตอบของผู้บริหาร
ถามว่ามีแนวทางอื่นไหม ตอนนี้
ยังไม่มีแล้วกำหนดการจ่ายจะกำหนดพอจะกำหนด กำหนดการจ่าย
แนวทางการจ่ายยังไม่สามารถตอบให้เราได้เลย อืม
นี่คือนี่คือเป็นจุดของที่มาว่าเราคุยไม่ใช่ครั้งเดียว
เราคุยกันหลายครั้งเราคุยกันในบ้านก่อน
เพราะเราคิดว่าอันนี้บ้านเราเราคุยกันก่อนได้
แต่มันไม่เป็นผลค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้เราหาทางออกไม่เจอ
เป็นเหตุหนึ่งที่ต้องทำหนังสือกราบเรียนไปยังหน่วยงานราชการ
ว่าเราขอความเมตตา นะคะขอความเมตตาทางสำนักงานประกันสังคม
ช่วยช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมเงินที่อายัดเอาไว้ขอก่อน
แล้วก้อนต่อไปเนี่ยจะหักเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะคะ
ขอความเมตตาไปยัง กระทรวงแรงงานช่วยประสาน งานนะคะ
เราก็ในส่วนของกรม การฟ้องต่างๆ พนักงานเราก็ไปฟ้องค่ะ
ร้อยแปดสิบกว่าคนเนี่ยไปเขียนยื่นฟ้องกับกรมสวัสดิการ
เพราะว่าเราไม่เห็นทางทางช่วยเหลือแล้วทางออกของเรา
เพราะฉะนั้นเราก็ขอไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
แต่เราก็ยังทำงานอยู่นะคะ อืมสามสี่เดือนที่ผ่านมานี่
จำนวนคนเข้ามารับบริการเนี่ยน้อยลงไหมคะ?
คือคนข้างนอกเนี่ยรู้สึกไหมคะว่าเอ๊ะ โรงพยาบาลแปลกนะ
โรงพยาบาลไม่ไหวนะเขาเห็นอาการนี้ไหมคะ
คือเข้ามาเหมือนเดิมไหมคะ เข้ามาเหมือนเดิมค่ะ
วันหนึ่งมีผู้มาใช้บริการ โอ พี ดี ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
ผู้ป่วยนอกใช่ไหมคะ อ่า ค่ะผู้ป่วยนอก ค่ะ

ไม่ได้ลดลงเลย จนกระทั่งเป็นข่าวก็ไม่ได้มี ไม่ได้ลดลง
ไม่ได้มี จำนวนที่ผิดปกติเหรอ คะ ไม่ ค่ะค่ะ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ

องค่ะน้องๆ ลาออกไปกี่คนคะ น้อง น้องๆลาออกไปประมาณ
ประมาณยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ถึงไหมประมาณ เก้า เปอร์เซ็นต์ ประมาณ เออ เก้า เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ถ้าถามว่าเดือน โดยประมาณนะคะ เดือน
แต่ก็ ยังหามา ทดแทนได้ เพราะฉะนั้นสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ออกไปประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมเยอะ
แล้วช่วงที่ผ่านมา สามสี่ เดือนทำงานกันไงคะโหลดเหรอคะต้องหาก็
ก็มีหาคนมาทดแทนได้
โทษนะคะคือก็ยังมีคนมาสมัครเพราะมันไม่ไม่เป็นข่าวใช่ไหมคุณสุชาดาค่ะ

ก็อย่างสมมุติคนเข้ามาใหม่เราก็จะบางทีเราก็พยายามที่จะจะหาจ่ายให้เขา

พอดี มันมันเกิดครั้งสุดท้าย ใช่ไหมคะ
คือตอนที่ปิดห้องฉุกเฉิน ค่ะ
ปิดห้องฉุกเฉินเนี่ยคือ
เหมือนกับไม่รู้จะทำยังไงแล้วป่ะคะ

เหตุที่ที่ปิดในวันนั้นเนี่ยนะคะ
เนื่องจากวันวันที่สิบเนี่ย
เรามีการไปยื่นหนังสือข้อ

ขอความเมตตาจากทางหน่วยงานราชการที่

เราไปที่กระทรวงแรงงานนะคะ

แล้วก็เราไปที่สำนักงานประกันสังคม

มีพนักงานไปเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคน
ที่ไปยื่นที่ไปยื่นพร้อมกัน นะคะ ค่ะ
แต่ในที่ทำงานเราก็ยังมีคนทำงานนะคะ
วันนั้นน่ะข้อสรุปผู้ใหญ่ลงมา

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกับพนักงาน
ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าเราเดือดร้อนมาก
พนักงานเราอดทนไม่ไหวแล้วนะคะ ค่ะ
เราในฐานะที่เป็นตัวแทนของพนักงาน

ผู้บริหารเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรายังมีทางออก
ก็คือไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐบาล
สุดท้ายวันนั้นที่เราขอมาก็คือว่า
เราขอเงินให้ช่วยปลดอายัด
เงินที่สำนักที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ย
อายัดเงินเอาไว้ให้ก่อนก้อนแรก
แล้วก้อนต่อๆไปเนี่ยจะหักอะไรเนี่ย
เราไม่ได้ว่า นะคะ ค่ะ
เราไม่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ในในในความคิดของพนักงานนะคะ ค่ะ

ถ้าจ่ายก้อนแรกนะสิบสามล้านเนี่ยทุกอย่างจบหมด
หมายความว่าค่าจ้างที่ค้างจ่ายจบหมด
ที่เราไปยื่นข้อเรียกร้องกับกรมสวัสดิการ
จบหมดทุกอย่างนะคะ
เงินก้อนที่สองยังมีอีกประมาณสิบกว่าล้าน
อีกสิบ สิบสามล้านเนี่ยที่ทางสำนักงานเนี่ย
เขาจะต้อง เขาจะ ต้องจ่ายให้โรงพยาบาลจะต้อง จ่ายออกมา
เพราะฉะนั้นจะคุณจะหักไปที่ไหนเนี่ย

สี่ สี่เดือนกว่าเนี่ยเราถือว่าเดือดร้อนจริงๆ
แล้วเราก็ไม่อยากให้ให้มีการพนักงานเนี่ย
คือเราอยากให้มีการดำเนินกิจการต่อไป

ถ้าไม่ได้นะพวกหนูจะไม่ทำงานแล้วนะ

ก็เลยมีภาพห้องฉุกเฉินด้วยป่ะคะ?
เป็นเป็นเป็นเหตุหนึ่งว่าทำไมวันนั้นมาเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่ขอไป สิบสาม ล้าน

พอข่าวอันนี้ลงมาถึงพนักงาน
วันนั้นพนักงานก็กลับกันมาปกตินะคะ
จนกลางคืนเรามาถึงรู้ว่า
มีพนักงานในห้องพยาบาล

ห้องฉุกเฉินนะคะหยุดเพราะว่า
เขาก่อนที่เราจะกลับมาถึงที่โรงพยาบาลค่ะ
เขาบอกว่าทำงานไปก็ไม่ได้รับค่าจ้าง
ทำงานไปก็ให้ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
อักหักเอาไปจ่ายโรงพยาบาลอื่น ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้จะทำไปทำไมจะทำไปทำไม

พอเห็นภาพคือปัญหาเดียวกันหมดนะคะ

แต่ว่าถ้าไปดูที่มาแล้วก็โอ้ก็ทนกันมาสามสี่เดือนนะคะ

ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยบอกว่าผู้บริหารยังสนใจอยู่นะคะ
แล้วก็ตามข่าวนะคะก็มีข่าวว่า
จริงแล้วอยู่ระหว่างการเจรจาธุรกิจกัน

แทนตอนนี้ผู้บริหารชุดนี้ก็ได้
แต่คำถามก็คือว่าแล้วพอมันมีข่าวเขาจะมาเช่าต่อไหมคะ

แต่สองร้อยกว่าชีวิตเอาเงินจากไหนคะ

คุณผู้ชมคะคำถามที่ใหญ่กว่านะคะ

คือว่าวิธีการบริหารเกิดจากความผิดพลาดตรงไหน
มันคงไม่ได้มีแค่สาเหตุว่าเงินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

ต้องไปใช้หนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาคงไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ

แต่ว่าการบริหารลักษณะอื่นนะคะ
สามารถจะบริหารจัดการได้ไหม

เรายังไม่ได้เล่าเรื่องกรณีที่มีบางคนที่ไม่ได้จ่ายเงินเดือน

น้องนุ่งนะคะในโรงพยาบาลต้องออกจากหอพัก

โทษนะคะทำเหมือนโรง ออกโรงทาน
ไม่อยากใช้คำนี้นะแต่เหมือนกับรวม เงินกัน นะ อ่า อ่า

พูดแทนน้องหน่อยค่ะคือตอนนี้ที่ลำบากที่สุด

ขอให้ผู้ที่รับผิดชอบนะคะ ออกมา
มาจ่ายเงินเดือนให้น้องออกมาเถอะค่ะอย่าหลบอยู่ อืมตอนนี้รู้สึกว่าติดต่อเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วคนที่ออกมาเหมือนไม่ใช่ตัวจริง
ถึงแม้ว่าเราจะไปทุกหน่วยงานรัฐแล้วคือ

ใช่ค่ะ ขอผู้บริหารของโรงพยาบาลที่เป็นตัวจริงที่จะต้องรับผิดชอบให้ออกมา
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะคะที่ปิดเนี่ยนะคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยมีผู้บริหารติดต่อมายังคะ
มีติดต่อมาแต่เหมือนเป็นคนที่ไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้จริงๆโยนกันไปโยนกันมา
คนนู้นคนนี้รับปากไปแล้วก็เงียบหาย
รับปากอย่างหนึ่งแล้วก็เงียบหายเหมือนกับ
มันไม่ใช่คนที่จะต้องมารับผิดชอบจริง
คุณวารุณีค่ะถ้าอธิบายให้ภาพเห็นชัดที่สุดเนี่ยนะคะ
คือดิฉันยังไม่ทราบจะไปถามใครเลยนะคะว่าการบริหารเกิดผิดพลาดประการใด
เพราะคุณวรุณีกับคุณสุชาดาตอบดิฉันไม่ได้แน่ๆนะคะเรื่องหนี้ก็ส่วนหนึ่ง
แต่การบริหารเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตอบว่าทำไมถึงมาถึงวันนี้ได้
สุดท้ายตอนนี้เนี่ยนะคะคือ ใช่คุณชานรงค์ไหมถ้าจะถามพนักงานว่าคนที่อยากจะคุยด้วยคือคุณชานรงค์ป่ะคะตอนนี้
ไม่ใช่ค่ะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณชาญณรงค์เนี่ย ไม่สามารถตอบอะไรได้นะคะ
ขอเบอร์โทรศัพท์ยังไม่สามารถตอบให้ได้เลย บอกต้องไปถามที่ปรึกษาที่ปรึกษาฝ่ายบัญชีและการเงิน
แล้วเราใช่ที่ปรึกษาคนนี้ปะคะที่อยากจะคุยด้วย ก็ยังไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีคนที่ สามารถที่อยู่เบื้องอยู่เบื้องหลัง ที่แท้จริงอะค่ะ
ซึ่งชื่อน่าจะไม่ยังยังไม่อยู่ในข่าวให้เห็นใช่ไหมคะเพราะเราก็กราดหาหลาย ท่านเหมือนกันนะคะจะ เจออยู่ชื่อสองชื่อเท่านั้น ยังไม่ ปรากฏ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ยังไม่ใช่ยัง
แล้วจริงคุณวรุณีหรือแม้แต่พนักงานในโรงพยาบาลนะรู้รู้ตัวไหมคะว่าท่านไหนที่อยากจะคุยด้วย
เราก็อยากให้ ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นกรรมการต่างๆที่ ต้องมารับผิดชอบ นะคะออกมาเถอะค่ะ ออกมาช่วยกัน พูดคุยกันหันหน้าเข้ามาหากันมาช่วยกันหาทางออก
หาทางออกของเราก็คือ ทำยังไงให้
โรงพยาบาลเปิดดำเนินการกิจการต่อได้เร็วที่สุด เพราะว่าถึงวันนั้นเนี่ย มันจะเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆฝ่าย
นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีระยะเว ค่ะ
ลาไม่เกินหกสิบ

หันมาหันหน้าช่วยกันเนี่ย ดำเนินดำเนินการให้เปิดกิจการได้ โดยเร็ว ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่วันนี้การของการสัมภาษณ์คราวนี้นะคะ
เพราะว่าเราอาจจะยังไม่เห็นผู้ที่อยู่ในส่วนเกี่ยวข้องครบหมด
แต่อันนี้คือมุมหนึ่งซึ่งก็กว่าจะได้ตัวมาก็ควานหาพอสมควรนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่สะท้อนปัญหาจากข้างในออกมาบ้าง

คุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ต่อได้นะคะแล้วก็อีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมต่อเลยนะคะ
ที่ไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ